แต่ว่านำส่วนนั้นไปลดห่อนภาษีได้ตามฐานเงินเดือนของแต่ละบุคคลนะครับ
แต่ว่าวันนี้เรามีคำแนะนำว่าคุณผู้ชมจะทำให้เงินงอกเงยได้อย่างไร
จากเงินจำนวนนั้นนอกเหนือจากการไปใช้ในเรื่องของการลดหย่อนภาษีครับ
ปัจจุบันนะครับเงื่อนไขในการคืนภาษี
มาตรการช็อปช่วยชาติจะคำนวณตามฐานภาษีของเงินได้ของแต่ละบุคคล

มีรายได้สุทธิต่อปี หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทไปถึง สามแสน บาท
ก็มีฐานภาษีที่ร้อยละห้า
จะได้เงินคืนภาษีสูงสุดนะครับ
ถ้าเกิดว่าไปซื้อของหมื่นห้านำไปลดหย่อนภาษี
จะได้คืนกลับมาเจ็ดร้อยห้าสิบบาท
รายได้ สามแสนถึงห้าแสนบาทต่อปี
ฐานภาษีร้อยละสิบได้คืนมา หนึ่งพันห้าร้อย บาท
จนไปถึงสูงสุดมีรายได้เกิน สี่ ล้านบาทต่อปีขึ้นไปนะครับ
ฐานภาษีเนี่ยร้อยละสามสิบห้าก็ได้คืนสูงสุด ห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาทครับ
ทางด้านของนายสินท่านนันบุญยอดภูมิในการอาวุโส
บริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงก็แนะนำว่า
ผู้ที่ต้องการเข้าไปร่วมมาตรการช็อปช่วยชาติ
ควรจะลงทุนในสิทธิพิเศษทางภาษีก่อน
แล้วจึงไปซื้อสินค้าที่ได้สิทธิพิเศษในการลดหย่อนภาษีนะครับ
เช่นการนำเงินส่วนนี้ไปลงทุนในกองทุนรวมตราสารแห่งทุน
เนื่องจากว่าเป็นการลงทุนตลาดหุ้นระยะยาว
สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มได้ร้อยละสิบต่อปีครับ
ยกตัวอย่างง่ายหากนำเงินจำนวนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทไปลงทุน
สิ้นปีคุณผู้ชมจะได้ค่าเฉลี่ยเรื่องของรายได้ประจำปีร้อยละ
คิดเป็นมูลค่าเพิ่ม๑๕๐๐บาท
ทำให้เงินทั้งหมดจะเพิ่มจาก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเป็น หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนั่นเองครับ
หากไปลงทุนต่อเนื่องในปีถัดไป
ก็จะได้ค่าเฉลี่ยรายได้ประจำปีเพิ่มขึ้นร้อยละสิบของ หนึ่งพันห้าร้อย บาท
ก็คิดเป็นมูลค่าเพิ่มรวม หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาท
เงินที่มีทั้งหมดก็จะเป็น หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทในสิ้นปีถัดไปครับ
แต่หากรับความเสี่ยงของตลาดหุ้นไม่ได้
แนะนำแบบนี้ให้คุณผู้ชมนั้นไปลงทุนในกองทุนรวมตราสารหนี้
แต่ว่าให้ผลตอบแทนน้อยกว่านะครับ
มูลค่าเพิ่มเฉลี่ยอยู่ที่ร้อยละห้าต่อปีครับ
การนำเงินไปใช้ในช่วงนี้ควรจะยึดหลักเก็บก่อนจ่าย
หากยังไม่เคยลงทุนควรจะลงทุนก่อนนะครับ
จึงนำเงินส่วนที่เหลือจากการลงทุนนั้นไปซื้อสินค้า

เพราะว่านอกจากจะได้รับเงินคืนในการปันผลจากกองทุนแล้ว
ก็ยังสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้ตามที่จ่ายจริง
แต่ว่าไม่เกินร้อยละสิบห้าของเงินได้ที่ต้องเสียภาษีในปีนั้น
เท่ากับว่าจะได้เงินมากกว่าการลดหย่อนภาษี
จากมาตรการช็อปช่วยชาติถึง สอง เด้งนั่นเองครับ ไม่อยากพลาดชมรายการชัดข่าวเที่ยงกด subscribe ไทยรัฐทีวีที่นี่เลยครับ แล้วมาอัปเดตข่าวเด่นประเด็นต่อเนื่องกับ
ทัศน์ข่าวเที่ยงรวมทั้งชมรายการดีๆอีกหลายรายการจากทางไทยรัฐทีวีนะคะ